มันมีเรื่องหนึ่งเรื่องกรณียิงยกครัวที่กระบี่
พ่อก่อเหตุคือยิงทั้งภรรยาแล้วก็ลูกชาย
รวมถึงยิงตัวเองเสียชีวิตด้วย

เป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานี้
ถูกต้องค่ะแต่ว่าเรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้
เป็นเรื่องที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ยังหาคำตอบไม่ได้
มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับกู้ภัย
กู้ภัยเขาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
กู้ภัยก็มีการนำร่างของผู้บาดเจ็บ
ก็คือร่างของภรรยาไปส่งโรงพยาบาล
ทีนี้กลับมาถึงก็ล้างรถกู้ภัยคราบเลือดต่างทั้งหมด
แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่จอดรถอยู่ที่ศูนย์กู้ภัยเนี่ย
ดูเวลาตีสามคุณผู้ชมได้ยินเสียงตึ้ง
เป็นเสียงปิดท้ายรถอย่างแรงทั้งที่ตรงนั้นเนี่ยไม่มีคนอยู่
อย่างที่ดิฉันบอกค่ะยังหาคำตอบเรื่องนี้ไม่ได้
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน
ที่ผ่านมากรณีที่ผู้ที่เป็นพ่อคือนายจรูนดวงขวัญอายุห้าสิบห้าปี
แล้วก็เป็นเจ้าของร้านรับซื้อยางพารา
แล้วก็เป็นร่างทรงได้ยิงภรรยากับลูกชายจนเสียชีวิต
แล้วก็ยิงตัวเองตายตามที่บ้านพักหลังนี้ค่ะ
บ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ด หมู่ สาม ตำบลกระบี่น้อยที่จังหวัดกระบี่

ตำรวจก็สันนิษฐานว่านายจรูนผู้ก่อเหตุ
หึงหวงภรรยาก็คือนางสาวเรนูซึ่งเป็นภรรยาใหม่นะ

มาอยู่กินกับตัวนายจรูนได้หกเดือนแล้ว
แต่ว่านางสาวเรนูยังไปทำงานที่ต่างอำเภออยู่ไม่ยอมลาออกมาอยู่ที่บ้านด้วยกัน
ทำให้นายจรูนไม่พอใจแล้วก็เกิดปากเสียงทะเลาะกันในคืนนั้น ยี่สิบแปด มิถุนายน
จากนั้นนายจรูนก็เอาปืนไปยิงนางสาวเรนูก่อน
แล้วก็ตามไปยิงลูกชายวัยสิบสองปีโอ้สงสารเด็กนะฮะ
แล้วก็ยิงตัวเองจนเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจก็ต้องสืบเรื่องนี้ต่อแต่ทีนี้ค่ะมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนที่กู้ภัยนำร่างของภรรยาไปส่งโรงพยาบาล
พอเสร็จสิ้นภารกิจกู้ภัยก็ขับรถกลับมาที่ศูนย์
ล้างทำความสะอาดรถกู้ภัยล้างคราบเลือดต่าง
ปิดประตูรถเรียบร้อยแล้วแล้วก็พักรออยู่
ทีนี้ช่วงเวลาตีสามกู้ภัยคนนี้เลยคุณผู้ชม
ที่เขาไปยืนอยู่ท้ายรถเขาไปทำให้ดูว่าเสียงที่เขาได้ยิน
มันได้ยินยังไงแต่ตอนอันนี้เปิดให้นักข่าวเราดูว่าเห็นไหม
คราบเลือดต่างเนี่ยล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
เรื่องชวนขนหัวลุกเนี่ยคือกู้ภัยเขาได้ยินเสียง
มันเป็นเสียงปริศนาเสียงปิดประตูหลังรถกู้ภัย
หมายเลข ศูนย์สาม ทะเบียนทอผู้เท่าออ่าง สองแปดหกหก กรุงเทพมหานคร
มันดังปั้ง อยู่ข้างหลังรถ
ทีนี้มันไม่มีคนอยู่ที่โรงจอดรถด้วย
แล้วกู้ภัยที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ย สี่ถึงห้า คนนี้
มองหน้ากันเลิกลักเลิกลักแต่ยังไม่มีใครทักอะไรในคืนนั้น
มาคุยกันตอนเช้าค่ะ

หมดเลยเงียบคือช่วงนั้นเงียบบรรยากาศเงียบหมดเลยนะ

อยู่ก็ดังลมก็ไม่มีพัดเลยฝนก็ไม่ตกเมื่อคืน
ประตูมันปิดอยู่แล้วของอะไรผมจัดเรียบร้อยหมดแล้ว
เพราะว่าผมล้างคราบเลือดคราบอะไรออก
แล้วก็กลับมานั่งกันตรงนี้ก็นั่งกันอยู่สามคน
ตรงนี้จะมีสามคนตรงนั้นสองคน
ก็นั่งคุยกันกับน้องแล้วก็เปิดเพลงกัน
พอนั่งนั่งสักพักพอได้ยินเสียงประมาณตีสามเลย
ผมดูนาฬิกาตีสาม มันดังปั้งปุ๊บผมก็นั่ง ตกใจแล้ว
ก็หันไปมองแต่ว่าไม่ทักเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร

ออกมาเมื่อเช้าก็เลยถามกันว่าเมื่อคืนได้ยินไหม
น้องว่าได้ยินพอได้ยินก็เลย

ว่าเมื่อคืนทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็ได้ยินเหมือนกัน
แต่คือทางกู้ภัยเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร

หรือว่าผู้เสียชีวิตอาจจะมาให้โชคให้ราบหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะไปทำข่าวจุดที่เกิดเหตุ

เพราะว่าตอนที่ผู้สื่อข่าวกลับมาถึงบ้านที่ตัวเมืองกระบี่เนี่ย
ตอนประมาณตีสามผู้สื่อข่าวก็กำลังจะนอนพักค่ะ

ปรากฏว่าอันนี้ผู้สื่อข่าวบอกนะ
มีเสียงคล้ายคนเคาะโต๊ะในบ้าน
ดังขึ้นมาเป็นจังหวะสามครั้งเหมือนกัน
ซึ่งตอนนั้นผู้สื่อข่าวก็ตกใจว่าอยู่บ้านคนเดียว
แล้วเสียงที่มันดังเหมือนคนเคาะโต๊ะ

อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้นะคะ